พี่ป๊อปครับ กับเรื่องโพสต์เลยนะคะที่บอกว่ามา
ที่แบบคนแบบว่าหาว่าเรามาสายอีกแล้วอะไรเนี่ยนะคะ
มันเกิดอะไรขึ้นครับที่เราไปแสดงคอนเสิร์ตในครั้งนั้นครับ คือ
คือมันต้องพูดไปถึง จุดเริ่มต้นว่า

คนที่รับสารไปอะจะรู้สึกว่า ผมเป็นคนทำงานสาย และเขารู้สึกว่าผมทำงานยากเขาต้องเผื่อเวลาเขาต้องอะไร
ซึ่งมันทำให้ปัญหามันเป็นผลพวงไประยะยาว ผมจำเป็นต้องจะบอกในในจุดยืนของผมว่าผมไม่เคย สาย สาย เลย
ถ้ามันไม่ได้จำเป็นผมบอกแล้วว่าผมสายสองครั้งในชีวิต ซึ่งเป็นครั้งที่มันจำเป็น ครั้งหนึ่ง คือรถติดมากเจ้าของชื่อที่
ครั้งที่สองก็คือที่ที่มันมีปัญหาแถวอ่า แถวฝั่งฝั่งธนที่ ตรงนั้นตรงแถวๆนครปฐมอะ สายไหม อะไร ใช่ ซึ่งมันอันนั้นสายไหม
ผมไม่ได้สาย คือมัน เอางี้ ผม อ๋อ เออ หนูพูด เหตุการณ์หนูพูดเหตุการณ์ที่ รวมๆ มาที่คน ติดภาพถูกไหมครับพี่ป๊อป มีสายแค่สองครั้งนี่แหละสาย สิบห้าปีสิบหกปีที่ผมทำงานผมสายแค่สองครั้ง
มาณหนึ่งชั่วโมงอยู่แล้ว standby หนึ่งชั่วโมงอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น
เวลาที่มีคนวันนั้นที่ผมขึ้นไปแล้วเขาบอกว่าคุณมาสายจริงๆด้วย
เขาตลกแหละเขาเขาแซวขำแหละ คุณมาใส่จริงด้วย อ๋อ
จริงด้วยครับทุกคนครับดูดิครับเขามาใส่จริงด้วย
ผมเลยจำเป็นต้องบอกในฝั่งผมว่าผมไม่เคยสาย

โอเคครับได้ครับ จะบอกว่าขอบคุณนะครับสวัสดีครับ